คุณผู้ชมคะในวันนี้ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
ต่างเดินทางมาร่วมเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์
ในการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะ
จากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากถนนราชดำเนินในค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะถนนราชดำเนินในในค่ำคืนนี้สวยงามสว่างไสวัย
ไปด้วยไฟประดับสองข้างทางตลอดเส้นทางนะคะ
ทำให้จนถึงขณะนี้ประชาชนยังทยอยเข้ามาเก็บภาพแห่งความประทับใจกันไว้ค่ะ
และต้องบอกว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะบนถนนราชดำเนินใน
ประสบกรณิกรจากทั่วทุกสารทิศได้เข้ามาจับจองพื้นที่
เพื่ออยู่ร่วมในวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ทุกคนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสีเหลืองเข้ามาจับจองพื้นที่
เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และร่วมชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภรรทีคไทย
ประชาชนทุกเพศทุกวัยหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศพร้อมใจการสวมเสื้อสีเหลืองมาจับจองพื้นที่บนถนน
ราชดำเนิน เส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตของประชาชนคนไทย
อยากเห็นพิธีอันเป็นมหามงคลด้วยตาตนเองสักครั้ง
และตั้งใจจะมาชื่นชมพระบารมี
ให้ใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณยายตั้งใจจะมาถวายพระพรท่าน คุณยายมีความรู้สึกมากซาบซึ้งในใจไม่รู้จะ พูดยังไงดี
ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะเข้าสู่พื้นที่

ในประชาชนจำนวนมากต่างทยอยเข้าไปจับจองพื้นที่
เพื่อรอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ซึ่งเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย

เพื่อให้ประชาชนรับชมการถ่ายทอดงาน
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ต่างรับชมการถ่ายทอดงานพระราชพิธี

ที่ให้ความสนใจรับชมงานพระราชพิธี
ซึ่งถือเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมใน

จะเปิดขึ้นตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะคะ

ต้องนำยารักษาโรคติดตัวมาด้วยนะคะ

ธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสด
จากถนนราชดำเนินในค่ะ ค่ะขอบคุณคุณรัชนีและทีมข่าวด้วยนะคะ